คุณผู้ชมคะมีเรื่องหลอนกลางวันแสกที่ประจวบคิริขันค่ะ
คือเหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าของบ่อเลี้ยงกุ้งแจ้งตำรวจสพกุยบุรี
ว่าคนงานเฝ้าบ่อกุ้งเสียชีวิตอยู่ในกระท่อม
ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่านายประพักษ์จันเฉยอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาอยู่ในกระท่อมสำหรับเฝ้าบ่อกุ้งอะค่ะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิต นอนหงายอยู่นะคะ
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำไม่ใส่เสื้อตัวแข็งแล้ว
คาดว่าเสียชีวิตหลายชั่วโมงแล้วไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย
ก็เลยส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกุยบุรี
แต่ว่าคุณผู้ชมเพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาเลี้ยงกุ้งอยู่บ่อข้าง
นายวัชรกรหอมกลิ่นเขาบอกว่าเมื่อเที่ยงครึ่ง
เดินไปดูกุ้งรอบบ่อผ่านกระท่อมนี้
เห็นนายประพักษ์นอนอยู่ครับแต่นายประพักษ์ตะโกนเรียก
เขาไม่เห็นตอนตะโกนเรียกแต่ได้ยินเสียง ตะโกนบอกว่าขอกินน้ำหน่อย
นายวัชรากรก็เดินเข้าไปในกระท่อมเปิดตู้เย็นแต่ไม่มีน้ำ
ก็เลยแค่ตอบกลับไปว่าไม่มีน้ำเลยแล้วก็เดินออกมา
ไปสำรวจบ่อกุ้งจุดอื่นอื่นต่อไป ตอนเที่ยงอืมนี่ตอนเที่ยงเที่ยงใช่ไหม
แต่ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มาชนะสูตรสภาพศพเบื้องต้นแล้วเนี่ย
บอกว่านายประพักษ์น่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมง
น่าจะสักช่วงกลางดึกถึงเช้ามืด

แล้วเพื่อนเรียกตอนเที่ยงครึ่งอะ นั่นน่ะสิ
แล้วปกติเนี่ยนายประพักษ์เป็นคนพูดไม่ชัดคล้ายติดอ่างด้วยนะ
นายวัชรกรก็บอกนะบอกว่าตอนร้องขอกินน้ำเนี่ยที่ได้ยินเสียงนายประพักษ์ขอกินน้ำเนี่ย
พูดชัดเจนเลยนะไม่ติดอ่างด้วย

เออ นายพยากรบอกว่าโอ้โหนี่พอเจ้าหน้าที่บอกเรื่องสภาพศพว่าน่าจะเสียชีวิตตอนไหนตอนไหนเนี่ย
ผมนี่ขนลุกเลยขนลุกเลยแล้วรีบกลับบ้านเลยนะ
บอกว่านี่ยังดีนะที่เป็นกลางวันถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยโอ้โห ตายแน่
เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่ง แล้วตอนนั้นเข้ามาทำอะไรครับ
นี่เดินมาใส่ไอ้ลูกสายนำนี่แหละนี่เดินมาเรียกมาดูพวกด้วยไง ประมาณเที่ยงครึ่งมาเจอเขา

ปกติเนี่ยเขาจะพูดไม่ชัดอยู่ใช่ไหมพูด

ชัด แต่ข้อน้ำกินชัดเจ้าเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าใครเรียกขอกินน้ำหน่อย
เอาใครเรียกตอนเที่ยงครึ่งก็ปรากฏตัวหน่อย